วินจักรยานจักรยานยนต์รับจ้างในโบ้
ในโบ้ที่ไปก่อเหตุ

แล้วมีเด็กเสียชีวิตในครอบครัวนี้
คือสองคนเก้าขวบหนึ่งคนเจ็ดขวบหนึ่งคน

ที่ป้าของอดีตเมียอยู่ที่นี่พร้อมกับลูกของอดีตเมีย
คุณผู้ชมคะกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยมันมีหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่ง
เป็นเรื่องของการเปิดแชทข้อความในโทรศัพท์มือถือ
แล้วมีการเขียนข้อความเอาไว้เหมือนสั่งลาด้วยของโบ้
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ไปตามกันก่อนค่ะที่ศาลาชุมชนก้าวหน้าที่แจ้งวัฒนะซอยหก
เพราะตรงนี้เป็นจุดจัดพิธีงานศพนะคะของในโบ้หรือนายสมชายแก้วโกมล
ซึ่งเขาก็เป็นตัวผู้ก่อเหตุนั่นแหละแต่เขาก็ยิงตัวเองตายตามเช่นกัน
ร่างของโบ้เนี่ยจะมีการเผาในวันพรุ่งนี้ที่วัดหลักสี่ตอนห้าโมงเย็นนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะคุณวิมลวันค่ะไปพูดคุยกับนางสาวรจนา
รจนาเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะคือรจนาเสื้อขาวนี่แหละค่ะ
เป็นลูกสาวของโบ้ที่เกิดกับเมียคนแรกก็คือหมวยหมวยเป็นเมียคนแรกของโบ้
รจนาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเล่าให้คุณวิมลวันบอกเนี่ย
เธอเพิ่งจะกลับมาจากสอนอทุ่งสองห้องนะเพราะว่าต้องไปให้ปากคำกับตำรวจ
ที่สำคัญคุณคิงคุณผู้ชมคะไปเอาทรัพย์สินของพ่อที่ตำรวจเอาไปตรวจสอบคืนด้วย
ตรงนี้คุณผู้ชมมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะแต่เดี๋ยวจะมาบอกว่าในโทรศัพท์มือถือของโบ้มีอะไรบ้าง
สิ่งที่เธอได้มานอกจากโทรศัพท์มีกุญแจคอนโดสัญญาซื้อขายคอนโดโฉนดคอนโด
กุญแจมอเตอร์ไซค์สองคันนาฬิกาหนึ่งเรือนมีดพับหนึ่งเล่ม
สมุดธนาคารของพ่อเธอและมีเงินในบัญชีจำนวน ห้าหมื่น บาท
ซึ่งทั้งหมดเป็นชื่อของพ่อเธอค่ะก็คือในโบ้
อย่างที่บอกว่ามีโทรศัพท์มือถือคืนมาด้วย
และนี่คือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวได้พบหลักฐานสำคัญนะคะ
คำสั่งเสียที่โบ้เขียนเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ
คือเป็นลักษณะการพิมพ์ใส่โน้ตนะคะคุณคิง

นี่แหละเดี๋ยวขวัญอ่านให้ฟัง
ค่อนข้างยาวแต่มันมีเรื่องน่าสนใจเยอะมาก ครับ
โบ้เขียนเอาไว้เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมตอนบ่ายโมงตรงก่อน
เกิดเหตุแค่หกชั่วโมงเท่านั้นค่ะ

นี่คือการถ้ากูตายเอาเงินเหรียญที่สะสมในกระป๋องคิตตี้

ให้กระแตเดินเรื่องประกันสังคม
ซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้นะคะว่ากระแตที่ถูกพูดถึงนี่คือใคร
เงินในบัญชีหลังจัดงานศพให้ไปแบ่งให้หลานคนละครึ่ง
ซึ่งหลานที่โบ้กล่าวถึงก็คือลูกของรจนาเป็นลูกของลูกสาวตัวเอง ครับ
ส่วนห้องให้ปล่อยให้คนเช่าพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์น่าจะหมายถึงห้องที่คอนโด
จะได้มีเงินให้หลานกินกันไปนาน
รถมอเตอร์ไซค์สีเหลืองเล่มทะเบียนอยู่ในลิ้นชักบนห้องนะ
อย่าให้ชมพู่เอาไปเด็ดขาด
เพราะถ้ามันเอาไปให้แจ้งความลักทรัพย์ได้เลย
ซึ่งโกะเนี่ยคือน้องชายของโบ้ค่ะ

ไม่ไหวนี่คือความห่วงใยของน้องชายนะคะ

ให้ไปเก็บเงินทุกวันที่แปดของเดือนนะและถ้าอนาคตเกิดต้องขายห้องเอาเงินตรงนั้นแบ่งให้หลาน
สุดท้ายถ้าบริหารเงินไม่เป็นเงินจะหมดในเวลาอันรวดเร็ว

นอกจากนี้นะคะยังมีการสั่งเสียให้แบ่งทรัพย์สินด้วย
และยังพูดไปถึงการระบายความอัดอั้นในใจถึงชมพู่

ขวัญอ่านตามแชทเลยนะที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือโบ้
มึงแอบมีชู้ทรยศหักหลังกูทำร้ายจิตใจกู
กูยอมกลับเนื้อกลับตัวทำอาชีพสุจริตไม่ยอมไปขายยาให้มึงเหมือนเมื่อก่อน

หรูใช้เงินไม่ดูฐานะหนี้สินโกงเข้าไปทั่ว
จะมีชู้ทั้งทีไปเอาผู้ชายที่มีเมียแล้ว
มึงมันไม่เคยพอ มากๆในกาม

ให้เจ็บปวดและทรมานกว่ากูหลายเท่านัก
ทิ้งท้ายว่าการกระทำต่อไปนี้ไม่ควรลอกเลียนแบบค่ะ
อะนอกจากนี้โทรศัพท์ของโบ้
ยังมีภาพเป็นใบทะเบียนหย่าด้วยนะที่หย่ากับชมพู่แล้ว
ครับ หย่าที่เขตหลักสี่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะคุณผู้ชม
เท่ากับว่าเขาหย่ากันไม่ถึงสองเดือนตามการให้ข่าวก่อนหน้านี้นะ
เพราะเราไปนับอยู่แล้วหย่ากันไปได้สี่สิบสามวัน
ลูกสาวโบ้บอกนะคะรจนาบอกไม่คาดคิดมาก่อนว่า
พ่อจะวางแผนด้วยการเขียนข้อความสั่งเสียเอาไว้แบบนี้
แถมยังจัดแจงทรัพย์สินเอาไว้แล้วทั้งหมด
รับนะตอนอ่านข้อความของพ่อสะเทือนใจมาก
ถ้อยคำที่พ่อเขียนมันแฝงไปด้วยความห่วงลูกหลาน
แล้วก็คนในครอบครัวทั้งนั้นและอีกด้านก็ยังรับรู้ถึงความเจ็บปวด

รจนาบอกต่ออีกด้วยว่าคืนเกิดเหตุการณ์ในเหลือเชื่อ
เกิดสิ่งเหลือเชื่อขึ้นช่วงเวลาตีสอง
แม่ได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านถึงสองครั้ง
เชื่อว่าพ่อน่าจะมาหาเพื่อมาบอกลาค่ะ
จากนั้นตีสี่เธอลุกขึ้นมาชงนมให้ลูกวัยสองเดือน
ได้กลิ่นทูบเนี่ยแรงมากหันหน้าออกไปมองทางหน้าต่างนะคะ
เห็นเงาดำและเชื่อว่าคงจะเป็นพ่อนั่นแหละ

อยากจะบอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนนะ
ขอให้พ่อไปสบายชาติหน้ามีจริงอย่าให้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีกค่ะ
เขาเขียนไว้ตอนวันที่ก่อเหตุนั่นแหละค่ะก็คือเขียนไว้ตอนประมาณบ่ายโมงใช่

เราก็แบบเสียใจว่าคือแบบ
พ่อเหมือนวางแผนไว้เลยเหรออะไรอย่างนี้
บังคับให้พ่อทำทุกอย่าง
แต่แบบสิ่งที่เขาไปพูดมันตรงกันข้ามอะพี่
คือเรื่องเด็กเรื่องอะไรเขาผิดต้องเข้าใจ
แต่คือเรื่องอื่นทำไมคุณไม่พูดให้มันตรงอะ
มาพูดใส่ร้ายพ่อแบบนี้ได้ไงอะ
หนูก็อยากบอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
หนูหนูจะดูแลที่บ้านให้ดีที่สุด
นี่คือรจนาลูกสาวของโบ้ที่เกิดกับตัวภรรยาคนแรกนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยไปต่อที่สถานพิธีจัดงานศพนะคะ
ศพค่ะซึ่งก็เป็นครอบครัวของอดีตภรรยาในโบ้
ก็คือทางครอบครัวของชมพู่ที่วัดเกาะสุวรรณารามค่ะ
อย่างที่บอกเป็นการจัดงานศพของทั้งสี่คนเลย
ญาติพี่น้องเนี่ยก็เดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ในขณะที่ทางด้านของชมพู่เองก็มีการถือรูปของลูกชาย
แล้วก็เป็นตุ๊กตาของน้องเอาไว้ด้วยนะคะ
โดยชมพู่เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
โดยเฉพาะตอนที่เจ้าหน้าที่เปิดโลงศพให้
ชมพู่ก็ดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็เข้าไปลูบศีรษะจับแขนแล้วก็ขาของลูกชายตัวเองร้องไห้ตลอดเวลา

คือเธอกอดเข้าของเครื่องใช้ของลูกไว้นะคะคุณคิง

แล้วก็คือความที่ว่าเปิดโลง

เข้าไปจับไปลูบลูกชายทั้งสองคน
ร้องไห้อย่างนี้ตลอดเวลา
ชมพู่เองบอกแบบนี้บอกว่าหลังงานศพเนี่ย
เธอเตรียมจะไปบวชชีพรามเจ็ดวันนะ

ให้กับแม่ให้กับป้าแล้วก็ลูกทั้งสองคนของเธอ

เพราะว่าโบ้ก็ตายไปแล้ว

แจกแจงแบ่งทรัพย์สินให้คนในครอบครัว

แต่เขาจะจัดการยังไงอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเอง
แล้วข้อความแชทล่ะที่โบ้ส่งมากล่าวหา
บอกว่าเธอมีชู้และยังทำธุรกิจสีเทาด้วย
ชมพู่เธอยืนยันแบบนี้ว่าตัวเองไม่ได้นอกใจโบ้แน่นอน
แล้วเช่นเดียวกับที่ลูกของก้าวนะคะอ้างว่า
ในก้าวติดคุกแทนเธอเรื่องยาเสพติด

คุณผู้ชมลูกของในก้าวที่ชมพู่พูดถึง
เป็นลูกของอดีตสามี

แล้วลูกที่เกิดกับในก้าวคนนี้ที่มาพูดถึงว่า
พ่อเนี่ยยอมติดคุกแทนชมพู่
เป็นลูกที่เกิดกับ ภรรยาคนแรกของในก้าวนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่มาคบกับหนูหนูให้เขาเลิกเสพยา

ถ้ายังยุ่งกับของพวกนี้หนูจะเลิกกับเขา
ยืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด

หนูก็คงพาเขาล่มไม่มีสร้างอะไรมาด้วยกันแบบนี้แล้วค่ะ
ครับสุดท้ายแล้ววันนี้เป็นวันที่เผาลูกเรา

วันนี้นะครับเราจะอโหสิกรรมหรืออะไรต่อกันไหมครับ

ก็ถ้าจบวันนี้เรื่องลูกเสร็จเผาเสร็จหนู
ก็คงอโหสิกรรมให้เขาค่ะ

พอพูดถึงเรื่องของลูกของในก้าว
ซึ่งคนนี้เนี่ยชื่อว่าไนเติ้ลนะคะ
เป็นลูกชายของก้าวไม่ได้เกิดกับชมพู่นะคุณผู้ชม

ลูกของภรรยาคนแรกของนายก้าว

ของผู้เสียชีวิตทั้งสี่คน

บอกแบบนี้อยากมาส่งร่างของน้องชาย

เพราะอะไรอย่าลืมว่าน้องชายทั้งสองคนเนี่ย

แล้วก็บอกว่าการที่ชมพู่ปฏิเสธ

มันเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ค่ะ
ที่ทางชมพู่ไปร้องขอความช่วยเหลือ

เพราะเธอบอกว่าเธอเองก็ไม่มีเงินมากพอ
คุณปวีนาก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่าง
ไปจนถึงในการทำบุญกระดูกให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสี่รายด้วยค่ะ
เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองครับ